สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ ฮะ สด ให้เยอะ
กลับมาเจอกันที่จริงแล้ววันนี้เป็นวันพายุเข้าด้วยแหละแต่ขนาดเดียวกัน
อยู่ทั้งวันเราก็ต้องเริ่มด้วยข่าวแตงโมอะมิ้น ใช่ค่ะ
เพราะว่ามันหลักฐานใหม่ประเด็นใหม่คลิปใหม่เรื่องใหม่
อย่างแรกวันนี้ช่วงบ่ายประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองแองจี้หล่อนติดตามไหม
ติดตามคลิป เฮ้ยเราเชื่อว่าคนไปดูคลิปซึ่งสสเต้เต้
มาเยอะว่านี่คือคลิปที่แตงโมตกน้ำใช่
แล้วก็ตกน้ำอยู่ครึ่งชั่วโมงแองจี้พยายามไหว้เข้าฝั่ง
เออวันนี้ในโลกทวิตเตอร์มีการแชร์คลิปนี้กันค่อนข้างเยอะมาก
แล้วก็แอคชั่นของคุณเต้เนี่ยออกมาเยอะมากในช่วงวันสองวัน

คุณขอความกรุณาช่วยคิดวิเคราะห์แยกแยะ

แม่พูดแบบนี้เลยว่าหูแตงโมเก่งจังเลยเนอะ
วายก็กินเมาด้วยยังว่ายน้ำได้ตั้งครึ่งชั่วโมง
แต่เรื่องวายกินเนี่ยในฐานะที่รู้จักแตงโมนะ

ตัดภาพอย่างเงี้ยรู้จักนะ คือโมเป็นคนไม่ดื่ม เอาเหรอคะ
แต่ชอบแอปสมมุติมีคนกินวายกินอะไรอย่างเงี้ยนางจะชอบเอาเว็บแอปเอามาถือ
ถือเป็นพร็อพเต็มที่อันนี้คือถ้าสมมุติมันไม่เปลี่ยนไปนะ
ถ้ามุติแตงโมไม่เปลี่ยนไปเท่าที่ตัวเองรู้จักอะ ค่ะ
คือนางเป็นคนไม่ดื่มอ๋อแล้วก็เรื่องยาเสพติดนางสาบานกับเออ
ยานอนหลับนางเคยติดยานอนหลับ เพราะมีอยู่ช่วงนางนางนางนอนไม่หลับ ค่ะ
แบบว่าสองวันหลับทีอะไรอย่างนี้เลยนะเมแต่นางเคยติดยานอนหลับ
แต่ยาเสพติดเป็นสิ่งหนึ่งที่นางสัญญากับพ่อตั้งแต่พ่อป่วยว่าจะไม่มีวันยุ่งเกี่ยวอีกอืม
แล้วก็ตั้งแต่นางมาพระคริสต์เนี่ยค่ะนางไปสาบานเลยว่านางเพราะฉะนั้นอะ
ถ้าสมมุติเอาคนรู้จักกันถ้าสมมุติพวกที่เคยเที่ยวกับนางจะรู้ว่า

สวย อ่า นางชอบถ่ายรูป
ชอบถ่ายรูปแต่ดื่มอะนางไม่ดื่มแน่นอนอืม

มีการไปพูดถึงสถานปฏิบัติธรรมที่โยคีทั้ง

ค่ะเรื่องหมายถึงเรื่องค่าปรับ

ว่ากำลังอยู่ในการ ตรวจสอบอยู่
เขาก็ยังคงตรวจสอบอยู่ว่าขออนุญาตถูกต้องไหมอะไรยังไง
เขาก็จะไล่ตรวจสอบกันไปว่าสรุปถูกไม่ถูกยังไง
แต่อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของทางฝั่งหลวงพี่อุเทน
แม้กระทั่งแม่เนี่ยออกมาบอกว่าไงรู้ไหม

ถูกต้องไหมแม่บอกเอาจริงนะบาท
ยังไม่ได้เลย ยังไม่ได้สัก บาทอะก็แม่ก็บอก ยังไม่ได้สักบาท
เพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตไล่เลียงก่อนข่าวโควิดนะเมเนาะ ได้เล่าเลยค่ะ
ขอเรื่องแรกเป็นเรื่องเต้เต้ก่อนเป็นเรื่องเต้เต้
วันนี้คือหลายหลายคนก็จับตามองกับคลิปนั้น เต้ประหนึ่งงานเปิดพัก
เลย เพราะมีรองหัวหน้าพักมีเลขาธิการพักนั่งกันเต็มไปหมดเลย
นะฮะซึ่งคุณเต้เต้มงคลกิจเนี่ยเขาเปิดที่พักไทยศิวิรัย
เขาบอกเขาติดตามเรื่องราวการเสียชีวิตของแตงโมเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องเขาแถลง
เขาแถลงอย่างนี้ฮะว่าเดิมเนี่ยได้คลิปนี้มาแล้วแต่ไม่ได้สนใจ
เพราะไปสนใจจุดอื่นจนกลับมาดูอีกครั้งและขอคลิปเพิ่มเติมจากส่วนราชการเพื่อนำมาวิเคราะห์
โดยได้นำคลิปให้โปรดิวเซอร์ยุงตรวจสอบโปรดิวเซอร์ยุงเนี่ยนะครับ อ่าค่ะ
แล้วก็มีคลิปอื่นประกอบเช่น สะพานสังฮีว่ามีคนอยู่บนเรือกี่คน
แล้วก็เหมือนจะมีอะไรตกลงมาจากเรือซึ่งครั้งแรกเต้เต้บอกเต้เต้ไม่ได้สนใจอะไรหรอก
จนไปขอคลิปเพิ่มเติมจากเทศบาลบางกรวยฮะ
เปิดคลิปช่วงก่อนเวลาสี่ทุ่มค่ะน่ะคลิปนี้ความยาวราวราว
ยี่สิบสองนาทีใช่ไหมคะอยู่ตรงริมเขื่อนปากคลองบางกรวย
เขาว่าเป็นวัตถุปริศนาตรงนั้นน่ะแต่ถ้าสมมุติอันนี้คิดกัน
เรือหาปลาวัตถุปริศนามันก็ต้องเห็นคนตกแล้วหรือเปล่าวะ
คือตอนแรกคนเห็นบอกว่าโอ้โห
เรือหาปลาจะใจดำขนาดเห็นคนแบบตะกุยตะกายว่ายน้ำไม่เข้าไปช่วยเลยเหรอ
วันนี้คนที่เขาพายเรือหาปลานี่เขามาให้สัมภาษณ์แล้วนะคะ
เขาบอกขอนไม้อืมใช่เขาบอกว่าเป็นขอนไม้ลอยอยู่ในน้ำ
ซึ่งทางคุณเต้เขาบอกว่าเขาจะมีการมอบคลิปให้กับทางพบชภาคหนึ่ง
เพื่อที่จะนำไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์ในทางคดี เนี่ยเต้เต้เขาบอกว่าเป็นขอนไม้
บอกเขาไม่เห็นคนไม่เห็นที่เป็นแบบมนุษย์เลยจริง
ตะเกียกตะกายอยู่ตรงนั้นเนอะมันก็ต้องเข้าไปช่วยป่ะ
คือแม่คุณตังโมเองก็ยังออกมาแสดงความคิดเห็นกรณีนี้เหมือนกันว่า
แม้ถ้าสมมุติว่าเป็นจริงหนึ่ง
แตงโมเก่งจังเลยที่ว่ายน้ำได้นานถึงขนาดครึ่งชั่วโมง สองครึ่งชั่วโมง

เห็นลูกแม่ตะกายหาฝั่งก็ไม่เข้าไปช่วย
อันนี้คือแม่ก็พูดกึ่งว่าแบบมันจะใช่เหรอ
คือคุณแม่เขาพูดนะคะบอกว่าเรื่องมันผ่านมานานแล้ว
คุณแม่ใช้คำนี้นะคะจะมีหลักฐานอะไรอีกมโนหรือเปล่า

แล้วก็บอกว่าน้องโมเนี่ยเก่งจังเลยว่ายน้ำได้ครึ่งชั่วโมง
เรือผ่านไปก็ไม่ช่วยคุณแตงโมนะคะ
ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่มันน่าเศร้าที่ไม่มีใครช่วยคุณแม่บอกแบบนี้
แต่คุณแม่ขอตอบตรงว่าคิดว่าไม่ใช่เรื่องจริง
น้องโมมีแผลเยอะดื่มวายไปอีกจะมีแรงว่ายน้ำได้ถึงสามสิบนาทีเลยเหรอ
อันนี้คือสิ่งที่คุณแม่บอกมานะคะ

คือว่ายน้ำในสระยังเหนื่อย
ใช่แล้วนี่ยืนก็ไม่ถึงพักก็ไม่ได้

ค่ะ แล้วอย่างเงี้ยคุณเต้เขา

นี่ต้องบอกว่าคุณเต้เขามีการประสานทีมประดาน้ำด้วยนะพี่
คือมีการแบบระดมหาค่ะมีการประกาศออกไป

อยากจะให้ช่วยไปลงค้นหาเสื้อคลุมสีขาว
ที่เป็นประเด็นว่าเสื้อคลุมสีขาวหายไปไหน
เขาตามมาสองสามวันแล้วคุณเต้บอก
บอกจะให้สามหมื่นแหมถ้าหาได้ง่ายขนาดนั้นก็
มันก็ไปไหนตอนไหนแล้วแม่ ใช่ไหม แต่ไอ้เสื้อตอนที่เจอโมขึ้นมา
ไอ้เสื้อโค้ท อยู่ เสื้อคลุมโค้ท อยู่ผูกเอว ก็ผูกที่เอวแต่สีขาวเนี่ยเหลือแต่ขอบอยู่
อืม มันเปื่อยเหรอ มันเป็นลูก ไม่รู้จริง ไม้มันไม่น่าจะเปื่อย
หรือไปเกี่ยวอะไรมาเกี่ยวแล้วหลุดไปเออเราก็ไม่รู้เนี่ยอันนี้
แต่เต้เต้ก็บอกว่าตนเองตั้งข้อสันนิษฐานว่าแตงโมตกเรือหรืออาจจะกระโดดหนีจากตรงนี้
เต้เต้เขาว่าอย่างนั้น เพราะ มันก็เป็นจุดเดียวกับที่เจอศพก็ยังมีข้อสันนิษฐานนี้อยู่
ค่ะอืมใช่ เต้เต้เขาพยายามเถียงขึ้นมาเหมือนกัน
แต่เต้คนที่หาอันนี้ด้วยสัญชาติยานของคนเราเห็นคนตกน้ำยังไงก็ต้องช่วย
ถูกต้องป่ะ แล้วเขาบอกว่าเป็นขอนไม้เต้เต้ ใช่ค่ะ
แต่เต้เต้เขาบอกว่าอันนี้แหละจุดตรงนี้แหละอาจจะเป็นการกระโดดหนีตรงเนี้ย
เพราะมันเป็นจุดเดียวกับที่เจอศพเขาบอกจุดที่มีการพายเรือไปดู
สิ่งที่ลอยผิดปกติอยู่ในน้ำเขาก็ไม่ได้บอกเป็นแตงโมหรืออะไร
อยากขออาสาสมัครนี่อย่างที่เมย์บอกเลยบอกอาสาสมัครนักประดาน้ำทั้งหลายเนี่ย
ช่วยไปหาหน่อยมันไม่อยู่แล้วล่ะมั้ง
เพราะจริงเขาบอก ถ้าเกิดมันมีบาดแผลเนี่ย มันคงไม่อยู่ที่เดิม
เสื้อตัวนี้มันจะมีรอยอะไรอยู่ไหม
ถ้าเกิดมันมีการบาดไปที่ขาจริงอะไรประมาณอย่างนี้
คุณเต้เขาเลยรู้สึกว่าเสื้อตัวเนี้ยไอ้ตัวกระโปรงลูกไม้สีขาวเนี่ย
มันเป็นสิ่งสำคัญถ้ามันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการมาไขคดีได้ประมาณอย่างนั้น
คือมันก็สำคัญถามว่าสำคัญไหมว่ามันก็สำคัญแหละ
เพราะว่าเสื้อผ้าทุกชิ้นที่ติดอยู่ที่ร่างของคุณตังโมมันควรจะต้องอยู่ครบ
เพื่อที่จะได้เห็นอาจจะเห็นรอยฉีกขาดเห็นอะไรยังไงบ้างจริง
ถ้าหาเจอมันก็ดีมินว่ามันก็มีส่วนจริง
เชื่อว่าตำรวจก็คงพยายามที่จะค้นหาอยู่เหมือนกันนะคะ
แต่ก็อย่างที่ทุกคนบอกนี่จะเดือนนึงแล้วนะคะ
วันนี้วันนี้วันที่ยี่สิบสองใช่ไหมคะใช่
วันนี้วันอังคารวันพฤหัสยี่สิบสี่ครบหนึ่งเดือนแล้วคือ

เพราะว่ามันก็ไม่ได้นับน้ำหนักมันไม่ได้มากด้วย
เมื่อวานเราพูดกันเรื่องเครื่องจับเท็จ
บอกว่าอยากจะให้ห้าคนบนเรือเข้าเครื่องจับเท็จ
ใช่ค่ะทางตำรวจก็ออกมาบอกเนาะ
วันนี้ผู้อำกับการสพเมืองนนท์เลย
เป็นคนออกมาพูดเองว่าโอเคประเด็นเรื่องจับเท็จ
เดี๋ยวอธิบายให้เคลียร์เลยละกันว่าไม่จำเป็น

คือแม่อยากให้สามคนเข้าคือจ๊อปแซนกติก
เพราะสามคนนี้แม่บอกสามคนนี้ยังไม่ออกมาพูดอะไรเลย

แต่ตำรวจบอกไม่จำเป็นเพราะว่าการที่ทั้งห้าคน
แยกกันสอบปากคำกับตำรวจทีละคนแล้วพูดไม่ตรงกัน
อันนั้นเนี่ยมันก็สามารถนำไปสู่
ข้อมูลในการประกอบสำนวนในการทำคดีได้แล้ว
เครื่องจับเท็จจริงแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนกับส่วนประกอบ
ที่ทำให้เพิ่มความเชื่อมั่นขึ้นมาเฉย
ไม่ได้เป็นหลักฐานสำคัญที่จะสามารถไขคดีได้
คือการที่แยกสอบปากคำแล้วห้าคนพูดไม่ตรงกัน
แค่นี้ก็ตำรวจพูดในเชิงว่ามันก็เพียงพอแล้วว่า

วันนี้แม่เขาพูดว่าเขามอบหมายทนายเดชาเนี่ย
นะฮะเกี่ยวกับเรื่องขดงคดีเนี่ยแม่

วันนี้ถึงขนาดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ย
นะฮะออกมาพูดเลยด้วยกัน

ใช่ค่ะคือมีนางสาวรสนา
โตศิตระกูลอดีตสวกรุงเทพกับนายนิติธร
หรือว่าทนายนกเขาเขาไปยื่นหนังสือกับรองอธิบดี

เป็นคดีพิเศษก็คืออยากให้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษ

ไม่ได้อยู่ภายใต้หน่วยงานไหน

แม่บอกขอบคุณสำหรับทุกความหวังดี

หนึ่งแม่เชื่อมือทีมตำรวจที่ทำคดีนี้อยู่

แม่เข้าใจทุกฝ่ายหวังดี นะครับ
แต่ตำรวจทำคดีจะได้จบแล้ว

เพื่อลื้อคดีใหม่จะยุ่งไปหมด
อันนี้คือความสิ่งที่แม่เขาพูดนะฮะ
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่มีใครติดต่อมาเลย
คดีแตงโมไม่มีอะไรแอบแฝงมากมาย
แต่คนห้าคนนี้บนเรือนะฮะ
ก็คือแค่คนห้าคนนี้บนเรือ
แม่บอกว่าไปไล่บี้ห้าคนบนเรือ

มอบหมายทนายเดชาให้จัดการเรื่องคดี

ที่มีคนออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับลูกสาวแม่

โดยไม่ถึงขั้นฟ้องร้อง

โดยเฉพาะแม่เขามาแถลงก่อน

แล้วทนายเดชาพยายามจะโทรหาเต้เต้เนี่ย
แม่ก็บอกว่าถ้ามีหลักฐานใหม่แม่ก็ยอมรับได้

แต่มอบให้ทนายเดชาเป็นคนดูแลดีกว่า
คือเขาบอกว่าแม่ถ้าสมมุติว่ามีหลักฐานใหม่มา

ให้ทนายเดชาเป็นคนดูให้ทนายเดชาจัดการทั้งหมดเลย

ซึ่งแม่เขาก็ปฏิเสธนะ

คือแม่ก็มีแอบแบบเหมือนประชดนิดเหมือนกันนะ

แม่พูดเล่นก็เอาไปแซวกันจริงจัง
ไม่ว่าจะเรื่องสามสิบล้านไอ้เรื่องเปอร์เซ็นต์ต่างนานาอะไรอย่างนี้

วันนี้เรื่องการจ่ายเงินเยียวยามีขั้นตอนของมัน

ต่อไปนี้แม่จะไม่ยอมถูกโน้มน้าวอีกแล้ว

และแม่ขอทวงสัญญาจากปอนะ

บอกแม่ไว้ว่าหลังจากบวชพรามเสร็จแล้ว
ปอจะสารภาพความจริงทุกอย่างทั้งหมดให้แม่ฟัง

พูดเล่นอยากได้จังเลย

นางก็บอกว่านางต้องไปขึ้นส่งขึ้นศาลก่อนแองจี้

ตัวแทนของทั้งคุณปอและคุณโรเบิร์ตอะ

ส่งใครมาแทนไม่ได้บอกพรุ่งนี้เช้าเขาจะมา

ใช่เพราะด้วยความที่ว่าคือเริ่มต้นจากที่

วัดท่าไม้บวชพรามให้กับ

ก็กลายเป็นคุณศรีสุวรรณจัญญาเขาก็เลยไปยื่นเรื่องร้องหนึ่งสอบ
เรื่องของกิจของสงฆ์ว่าใช่กิจของหลวงพี่อุเทนไหม
และสองคือตรวจสอบไปถึงสำนักปฏิบัติธรรมของวัดท่าไม้เลยว่า
พื้นที่ลุกล้ำบุกลุกป่าบุกลุกพื้นที่ราชพัสดุหรือเปล่า
ขออนุญาตอะไรใดถูกต้องไหม
ตอนนี้เบื้องต้นเขาบอกว่ามอบหมายเจ้าหน้าที่ให้ไปตรวจสอบแล้วนะคะ
สำหรับรองพบตรมอบหมายเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเลยว่า
มีการให้เช่าถูกต้องไหมบุกรุกทำลายป่า

เดี๋ยวรอน่าจะได้รับรายงานเร็วนี้
ถ้าเข้าข่ายการกระทำความผิดก็ต้องมีบทลงโทษ
วันนี้เป็นหลายเรื่องเดี๋ยวเรากลับมาไล่เรียงกันต่อนะ
เดี๋ยวมาฟังถ้าสมมุติมีคลิปเสียงเต้เต้ที่เต้เต้แถลงข่าว
คนอยากฟังกันจังเลยเดี๋ยวกลับมา
วันนี้เดี๋ยวเรายังไงก็ขอสรุปเพราะเราเชื่อว่า
หลายช่องคงจะต้องนำเสนออยู่แล้ววันนี้ไทยรัฐก่อนไทยรัฐเย็นใช่ไหมฮะ

เราขอย้อนกลับไปตั้งแต่เต้เต้ก่อน เขาชื่อสสเต้นะไม่ใช่เต้เต้ ค่ะ
ตัวเองชอบเรียกเองว่าเต้เต้นะ
เต้เต้เนี่ยมงคลกิจเขาแถลงโอ้โหประหนึ่งแนะนำก่อนอย่างแรก
คนนี้เป็นเลขาธิการพักคนนี้เป็นคน อธิบายทีมงาน
นานสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เข้าสู่คลิปนี้ไปดูสักนิดหนึ่งฮะ

ไปได้หนึ่งชั่วโมงจะไม่รู้หรอกว่ามีคนบนเรือหายไป

แล้วใครจะมาไหว้ข้ามฝากตอนตอนสามทุ่มครึ่ง

ตรงกับข้อสันนิษฐานของท่านคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง

เป็นการวิเคราะห์จากหลักฐานที่พบพวกกล้องวงจรปิดต่าง
แต่เต้เต้ระวังหน้าแต่เพราะคนพายเรือเขาก็บอกเป็นท่อนไม้
อะเพราะท่อนไม้เวลามันลอยอยู่ในน้ำมันก็ขึ้นขึ้นลงลงป่ะ
ใช่ก็ตามคลื่นตามอะไรหมอพรทิพย์ก็บอกว่าเข้าใจเข้าใจสังคมเข้าใจทุกคนเลยที่อยากหาคำตอบเรื่องนี้
แต่ให้ใจเย็นยังไงก็ต้องรอเรื่องของผลต่างนานา
ไม่คอมมอนเซนต์น่ะเม เราเห็นคนตกน้ำจะไม่ช่วยเลยเหรอวะ
ถ้าเขาเห็นเขาต้องเข้าไปช่วยแล้วแหละเพราะว่าระยะทางมันดูแบบไม่ได้ดูไกลกันมากขนาดนั้น
คือมันต้องอย่างน้อยต้องไม่ได้ยินเสียงแหละถ้าตะเกียกตะกายว่าได้ต้องตะโกนแล้วแหละว่าช่วยด้วยหรืออะไรสักอย่างต้องมีคนได้ยิน

ใช่ค่ะเขาก็ดูชิลไหว้แบบเออพายไปแบบว่าไม่สนเลย
เพราะมันเขาคงเห็นแล้วมันขอนไม้คุณแม่มันไม่ได้ตกใจอะไร
อืมค่ะใช่ไหม
วันนี้ในทวิตเตอร์คนก็พยายามบอกว่ามีตรงไหนบ้างที่สามารถทำให้คลิปมันดูชัดขึ้นกว่านี้ได้ไหม
บางคนก็บอกดูไม่ออกมองไม่เห็นเห็นเป็นอะไรเลยอะไรอย่างนี้
คือมันมืดด้วยไม่แต่พี่ไม่รู้ว่า
ใช่หรือไม่แต่ด้วยความคมไม่สังคนอะคนเราอะเห็นคนตกน้ำอยู่อะ
ถ้าเป็นคนจริงทำไมไม่ไปช่วย
หรือคิดว่าเป็นผีแล้วพายหนีพายหนีก็ต้อง

ก็ต้องจ้วงแต่อันนี้ว่าชิวอะ
แค่นั้นเองอย่างอื่นอาจจะเป็นคนหรือจะเป็นท่อนไม้ไม่รู้แหละ
แต่ถ้าเป็นคนตกอยู่จริงจริงมันจะต้อง
มันไม่น่ามีมนุษย์คนไหนใจร้ายขนาดที่จะพายหนีคนที่กำลังจะจมน้ำ
หรือถ้าบอกว่ากลัวผีก็ต้องจ้วงอะนึกออกปะล่ะนี่เขาไม่ได้จ้วงอะ

แม่ได้ออกมาสัมภาษณ์กับทางไทยรัฐของเราเนี่ยแหละ
ลองไปฟังสักนิดนึงฮะว่าแม่เขาออกมาสัมภาษณ์ว่ายังไง

แต่เขาหวังดีนะคุณแม่เขาอ้างว่าสำหรับในฐานะลูกผู้หญิงด้วยกันเห็นว่าคุณแตงโมเป็นผู้ถูกกระทำ
คุณแม่จะยินยอมตรงนี้ไหมฮะ
คุณแม่ก็เข้าใจนะหวังดีนะฮะ
แต่ว่าตำรวจเนี่ยได้ทำครอบคลุมทุกจุดหมดแล้วอะ
ด้วยความหวังดีด้วยความรอบคอบใดๆก็ตามเนี่ย
ก็ได้ได้ได้ทำเกือบจะจบจะจบงานนี้แล้วด้วยซ้ำไป
แม่บอกว่ารอฟังตำรวจแถลงปิดคดีจะช็อกแม่ใช้คำนี้ ใคร
ก่อนที่เห็นที่คุณหญิงหมอพรทิพย์ก็พูดป่ะ

เช่น เส้นผมอย่างเงี้ใช้ไม่ได้แล้วนะ ค่ะ
เส้นผมถ้าสมมุติตัดตอนแรกอะได้

ไปไปไปดูกันดีดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ว่าเขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลมันก็มีเรื่องแปลกเยอะค่ะ

มันก็ดีที่โมมันถ่ายรูปไว้ก่อนตายถูก ต้องป่ะ สวยไม่มีบาดแผลตัว เอง อ่า ใช่ อืม
ไม่เพราะคุณหญิงหมอพูดเลยว่าบาดแผลมีลักษณะเฉพาะคุณหญิงหมอใช้คำนี้ค่ะว่ามีลักษณะเฉพาะ
ว่าจะไม่ลึกถึงกระดูกแต่ว่ามันแต่คุณหมอพูดแค่นี้ไงว่ามีลักษณะเฉพาะ
ซึ่งอันนี้ก็ต้องไปเป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องมาทำงานร่วมกับนิติเวชว่า
ลักษณะเฉพาะที่ว่ามันเกิดจากอะไร
เนี่ย เอาละเราเชื่อว่าเดี๋ยวทุกคนคงจะมีการนำเสนอข่าว
เก้าโมงไงอะ เออรอรอ เก้าโมงเนาะโรเบิร์ตอุ้ยเห็นไหม
พี่ไปกินเหลาปกติเหลามันจะเปิดถึงสว่างเพราะชอบไปกินจับฉ่ายจับฉ่ายนั่นอร่อย
ปรากฏว่านางบอกว่าไงรู้ป่ะพี่เนี่ยกลางวันหนูก็ไม่ได้นอนอ้าวหนูทำอะไรกับลูกหนูทำ
ไลน์ก็ไปกี่โมงหนูดูแต่ข่าวแตงโมอะหนูไม่ได้ทำอะไรกันเลยจริง
นี่ขนาดเจอเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนานก่อนมันจะถามว่าสบายดีไหมตกลงแตงโมว่าไง
เนี่ยทุกคนทำแบบเนี้ย ฉันฝังเข็มอยู่อะเข็มคาคออยู่เนี่ยคนใกล้เตียงค่ะ
แตงโมเป็นอะไรอ๋อหนูพูดไม่ได้ค่ะเข็มอยู่ตรงคอหนูค่ะ
ก็ตำรวจก็น่าจะทำงานอย่างระมัดระวังเต็มที่แหละเพราะว่าสังคมจับจ้องจริง
มันเป็นที่ทุกคนจับจ้องหมดจริงนะ
ใช่ค่ะวันนี้แปดสิบสามรายด้วยกันในขณะที่ผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยค่ะ
ถ้าเข้าระบบเลยก็คือ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง ราย
ศาสตราจารย์ในแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ
ท่านก็ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องของการที่บอกว่าการ
คุณหมอบอกว่าต้องจับตาประเมินสถานการณ์หลังสงกรานนี้แหละค่ะ
ว่ามันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีหรือเปล่า
นะคะว่าประเทศไทยเราเนี่ยมันจะพร้อมไปสู่การเป็นโรคประจำถิ่นไหม
เพราะจริงอย่างที่เราบอกไปหนึ่งกรกฎาคม
ตั้งเป้าเอาไว้แล้วว่าจะปรับให้ไปสู่โรคประจำถิ่น

เพราะว่าหลายคนมีการเดินทางไงคะช่วงนี้

ใช่คุณหมอก็บอกว่าจริงถ้าเราผ่านไปด้วยดี

โอกาสที่ไปสู่รูปธรรมถิ่นมันอาจจะพร้อมก็ได้
สิ่งที่เราเชื่อว่าจะเกิดขึ้นในสังคมไทย
คุณหมอบอกว่าคนที่หายจากการติดเชื้อเนี่ย

เพราะวันนี้ที่เราเป็นอยู่คือเวลาเราดูยอดกันมาเนี่ย
คนติดเชื้อสองหมื่นกว่าสองหมื่นกว่ายังไม่รวมเอทีเค
คุณหมอบอกว่าสิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นคือโอเค
คนติดเชื้อหายเฉลี่ยได้วันละเท่านี้
คุณหมอจะบอกว่ามันโอเคมันจะแฮปปี้ขึ้น
เพราะว่าคนมีภูมิคุ้มกันมากขึ้น

แล้วก็มีภูมิคุ้มกันในตัวเองอยู่แล้วนะคะเชื่อว่าตอนนั้นเราก็จะเห็นข้อบ่งชี้ที่ชัดเจนเลยแหละว่าโควิดเนี่ยจะ
กลายไปเป็นโรคประจำถิ่นได้ตอนนั้นหรือเปล่าส่วนในเรื่องของการใช้ยานะคะที่เขามีการใช้ก็จะมีโมนูพิราเวียจริงๆโมนูพิราเวียเนี่ยเข้ามาในเมืองไทยแล้วเพิ่งจะ เข้ามาเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้ว นะคะ ค่ะ อืม
ส่วนแพ็คโลวิทก็เป็นอีกอันหนึ่งคือ
คุณหมอบอกว่าตัวยาสองอันนี้มันเกิดขึ้นระหว่างการระบาดของเดลต้า
แต่ว่าขณะนี้มันเป็นโอมิครอนค่ะ
ข้อมูลทั่วโลกก็เห็นตรงกันว่าที่ผ่านมาสามเดือนเนี่ย
ตั้งแต่๒๔พฤศจิกายนหกสี่
ก็พบว่าคนฉีดวัคซีนอย่างน้อยสามโดส
แล้วติดโอมิครอนเนี่ยอาการรุนแรงของโรคก็คือน้อยลงเยอะ
ทั้งนี้ยาสองตัวนี้ค่ะมีรายงานว่ามีประสิทธิภาพที่ดี
ส่วนโอมิคอนเนี่ยค่ะอย่างที่เราเห็นนะคะ
ความรุนแรงของโลกอย่างที่บอกเอ๊ะมันดูน้อย
แต่ฟาวิเพราเวียเนี่ยก่อนหน้านี้ที่เมืองไทยเรามีเนี่ย
คุณหมอบอกจริงถ้าฟาวิพิราเวียงประสิทธิภาพมันก็โอเคมันก็ดี
แต่เราไม่ได้มีการพูดถึงกันขนาดนั้นนะคะค่ะ
ทีนี้เนี่ยเมื่อถามถึงอาการลองโควิด
จริงหลายคนกังวลเรื่องนี้นะคะ
เขาบอกว่ามีการสัมมนาใหญ่ที่สหรัฐแล้วก็อังกฤษ
พบว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยอาการลองโควิด

จะเกิดขึ้นประมาณ สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ติดเชื้อ
ดังนั้นคุณมีโอกาสที่จะเกิดอาการลองโควิดเนี่ย
แล้วก็มีมากกว่าห้าสิบอาการด้วย
คือตั้งแต่อาการแบบเล็กน้อยทั่วไป
ที่เราอาจจะพบเจอกันนะคะไปจนถึงมากเลย
สรุปก็คือว่าอาการลองโควิดเป็นอาการจริง
ซึ่งการสัมมนาทั้งสองแห่งไม่ว่าจะเป็นที่สหรัฐและอังกฤษ

น่าจะเกิดจากระบบภูมิคุ้มกันที่ยังมีการกระตุ้น

มันยังมีอาการอักเสบในร่างกายเราอะค่ะ
อาจจะทำให้เกิดอาการลองโควิดได้
นี่คุณหมออธิบายเป็นแบบนี้นะคะ

แล้วก็บริการต่างทำให้ค่าครองชีพที่เราเห็นกันอยู่ในวันนี้ทั้งน้ำมันเอ่ย
ก๊สหุงต้มเอ่ยหลายๆอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตรการในเรื่องของการจะช่วยเหลือประชาชนแบบเร่งด่วน
ดีใจจังเลยแม่ ต้องลองฟังเลยนะ สิบนี่อ๋อเธอไม่ได้
มีสิบข้อนี้ เราไม่เข้าเกณฑ์ใช่ไหม ทำไมแม่ เธอไปขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างเหรอ
ไม่ดีใจแทนประชาชน ไม่มี เธอมีบัตรคนจนไหม เออ น่ะใช่ป่ะ เขาก็ช่วยรัก เผื่อบางอย่าง
ฟังแล้วก็ชื่นใจอย่างไงช่วยผีน้องมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ช่วยเหลือคนที่แบบเปิดร้านหาบเล่แผงลอย
ฟังแล้วก็โอเคนะมันได้ถึงจุด ดังนั้นลองมาฟังมาตรการช่วยเหลือประชาชนโดยเร่งด่วนนะคะ
คาดการณ์เอาไว้ว่าจะเริ่มต้นที่เดือนพฤษภาคมไปจนถึงกรกฎาคมมีอยู่สิบข้อด้วยกัน
ข้อที่หนึ่งมาตรการก็คือว่าจะมีการเพิ่มเงินช่วยเหลือเพื่อซื้อก๊าซหุงต้ม
สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามล้านหกแสนคนค่ะโดยเพิ่มเงินจากเดิมเนี่ยสี่สิบห้าบาทไปเป็นหนึ่งร้อยบาทต่อเดือน
ข้อที่สองก็คือว่าส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้ม เดือนละหนึ่งร้อยบาทอันนี้สำหรับผู้ค้าหาบเร่แผงรอยค่ะ
ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนประมาณ ห้าพันห้าร้อย คน
ช่วยเหลือค่าน้ำมันให้กับผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
อันนี้นะคะต้องขึ้นทะเบียนไว้กับกรมการขนส่งทางบก
มีอยู่ที่จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน คน
โดยมีการช่วยลดค่าใช้จ่ายน้ำมันแก๊สโซฮอลสองร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนค่ะ
แล้วก็ขอให้กรมการขนส่งทางบกกำกับราคาการให้บริการ
เพื่อให้ประชาชนที่ต้องใช้บริการมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางเท่าเดิม
จะได้ไม่ต้องขึ้นเพราะว่าเขาควบคุมเรื่องราคาน้ำมันในการเติมให้

ข้อที่สี่ก็คือคงราคาขายปลีก
ผู้ขับขี่แท็กซี่มิเตอร์บ้างล่ะ
อันนี้อยู่ภายใต้โครงการลมหายใจเดียวกันนะคะ
สามารถที่จะซื้อก๊าซได้ในราคา สิบสามบาทหกสิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัม
เรื่องของภาระค่าไฟฟ้าที่จะเพิ่มขึ้น

นี่กำลังจะไปต่อเลยว่าสำหรับผู้ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือน ใช่ไหม

ก็บางทีเวลาเป็นห้องบางทีใช้ ใช่ไหม
อย่างนี้ไง สามร้อยหน่วยเปิดแอร์ไม่ได้นะ

ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม
แล้วก็เรื่องของการตรึงราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลที่ สามสิบ บาทต่อลิตร
ไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
หลังจากนั้นรัฐบาลจะเข้าไปช่วยเหลือ
ส่วนที่ราคาน้ำมันดีเซลปรับเพิ่มขึ้นครึ่งหนึ่ง
มีการกำกับดูแลการปรับราคาก๊าซหุงต้ม
ในช่วงตั้งแต่เดือนเมษายนถึงมิถุนายนนะคะ
โดยใช้กองทุนน้ำมันเข้าไปช่วย
ลดผลกระทบจากการปรับราคาให้ไม่ขึ้นสูงเกินไป
อันต่อไปอันนี้ไงพี่มดถ้าทำเปิดบริษัทเข้าข่ายอยู่นะ
ลดอัตราเงินสมทบของนายจ้างและลูกจ้าง
ที่อยู่ในระบบประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม
จาก ห้าเปอร์เซ็นต์เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์พี่มด
เพื่อที่จะให้ทั้งลูกจ้างแล้วก็นายจ้างเองเนี่ยค่ะ
สามารถมีกำลังในการใช้จ่ายแล้วก็ผู้ประกอบการสามารถมีสภาพคล่อง

ดังนั้นก็คือคาดการณ์เอาไว้ว่า
พฤษภาถึงกรกฎาจะมีมาตรการนี้
จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม
ส่วนลดอัตราเงินสมทบผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้านะคะ

แล้วก็ลดอัตราเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตราสี่สิบ
ลงเหลือ สี่สิบสองถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อเดือน

เนาะ ได้หนึ่งข้อแม่

สิบห้าปีแล้วแต่ตอนปลายปีก็

ไม่ก็วันนี้ที่คนเขาออกมาพูดมิ้นได้อ่านข่าวป่ะ

ไม่เพราะว่ามีแม่ค้าหลายคนก่อนหน้านี้

เพราะว่าคนละครึ่งปุ๊บเขาขายดีขึ้นจริง
พอช่วงหลังมาเริ่มมีการแบบว่า
เจ้าคือภาษีตามไป
ใช่ค่ะเพราะว่าปกติค้าขายคือรับเงินสดถูกไหมคะ
มันก็ไม่ได้มีลงระบบมันก็ไม่เสียภาษีแหละ
แต่พอคนละครึ่งปุ๊บเนี่ยมันเข้าภาษีไงแล้วแบบว่า
เขาบอกว่าเหมือนแบบว่าตัวเองก็ไม่ได้จะเหมือนข้าวผัดนะ

แต่เอาจริงนะข้อมูลทั้งหมดมันก็เข้าไปหมดแล้ว

ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าคุณลงทะเบียนไปทุกอย่างมันก็เข้าไปกันหมดแล้วล่ะ นี่ไงนายกเขาก็บอกว่าเมื่อวานวันเกิดนายก ใช่ แม่ซิงเกิลใหม่ ใช่เมื่อวานวันเกิดนายกค่ะยี่สิบเอ็ดมีนาคม เมื่อวานวันเกิดนายกรัฐมนตรีนะฮะแล้วเขาบอกว่าวันเนี้ย

เขาเปิดเผยคณะรัฐมนตรีคณะผู้บริหารกระทรวงยุติธรรมพร้อมด้วยเหล่าศิลปินดาราเข้าพบพล เอกประยุทธ์จันทร์ โอชา นั่นไง อุ้ย ท่าใหม่น่ารักแม่ มี ท่าใหม่แม่ ท่าใหม่อันนี้เป็น ท่า ใหม่ใช่ไหมหรือ ว่าหรือเราไปจับภาพตอนจังหวะนิ้วก้อยเขาลงไปพอดีปกติท่าประจำตัวนายกต้องเป็นท่าI love you เออหรือเป็นจังหวะแบบ หดลงไปพอดีหรือเปล่า ต้อง เป็นอ ย่างนี้ใช่ไหม I love you นี่หรือเปล่า เออเออ เออ อืม ซึ่ง นายกเขาจะมีเพลงเพลง ค่ะ
วันเกิดของเขาเมื่อวานนี้ ปกตินายกเขาแต่งเพลงมาหลายเพลงแล้ว ค่ะ
เราจะทำตามสัญญานะก็ขอแต่งพอเวลาอีกไม่นาน
จักกันปรากฏว่าเพลงล่าสุดนะเนื้อเพลงที่ใช้เตอร์สิเนี่ย
ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพจากเอาง่ายเลย จากรายงานพบ
คอร์เซนเตอร์กำลังระบาดอย่างหนักรวมถึงมีการร้องเรียนจากหลายช่องทาง

พี่โทรทุกวันวันละสามรอบของหนูยังเป็นอย่างนั้น วันละใช่วันละหลายรอบ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการออกมาพูดบอกว่าเลขไหนที่แบบเป็นขึ้นด้วยบวกหกหกอย่างนี้
ปรากฏว่าไม่ใช่นะคะบางทีศูนย์แปดหนึ่งศูนย์เก้าสองอะไรก็มาหมดเลย
ซึ่งปรากฏว่าวันนี้แหละนายกบอกเขารู้เขารู้เรื่องนี้
มีการสูญเสียทรัพย์สินจากการถูกหลอกลวง

หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนเหล่าศิลปินดารา
นักร้องที่ร่วมกันสร้างความเข้าใจกับประชาชน
โอกาสนี้นายกได้สอบถามไปที่ผู้อำนวยการ
กองคดีเทคโนโลยีสารสนเทศกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ประพันธ์คำร้อง ผู้ประพันธ์คำร้องนะฮะคือนางสาวรัศมี ก็คือแต่งคำร้อง
ศรีตระวรางเนี่ยนะครับอย่าโอน เพลงอย่าโอน อย่าโอน
อยากฟังจังเลยมีเสียงไหม อ่านิดนึงแม่เดี๋ยวฟังนี้ ไม่มีเสียง นะครับมีแนวคิดที่แต่งเพลงอื่นอีกไหม ไม่ออกแม่
นางสาวรัศมีกล่าวว่ามีแนวคิดที่จะแต่งเพลงเกี่ยวกับยาเสพติด
เพื่อเตือนให้สังคมไทยเนี่ยรู้พิษถึงยาเสพติด
ปัจจุบันยังมีการคุกคามจากคอร์เซนเตอร์มีคนตกเป็นเหยื่อจำนวนมาก
มิจฉาชีพหลอกลวงผ่านการใช้โซเชียลมีเดียแล้วก็ใช้โทรศัพท์ข่มขู่ให้ตกใจ
อันนี้เรื่องจริงมันเยอะจริงแล้วมันเข้าไปถึงแม้กระทั่งตำรวจตำรวจก็มี
งจี้ลองเปิดเพลงยาโอนให้เขาฟังหน่อย
เดี๋ยวให้น้องน้ำเปิดเข้าไปจะได้เปิดขาย

ก็มีศิลปินดารามาเยอะวันนี้นะครับเขาก็บอกว่าโอเคละ
ดูดึงในยูทูป ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ใครมีข้อมูลก็ข้อมูล

ใช่ตำรวจ ระดับสูงก็โดน ตำรวจเองก็ยังโดนตำรวจแล้วตำรวจระดับสูงก็โดน
การปรายศนีย์ไทยก็โดนถูกผู้หลักผู้ใหญ่
ตำรวจไซเบอร์ก็โดนโดน
อยากรู้เหมือนกันว่านายกเคยโดนบ้างไหม
คือมันไปทั่วขนาดนี้มินว่ามันต้องไปหมดแล้วแน่เลย
ถูกไหมพี่มดเคยโดนยัง

ของเราก็แปลกเราโดนอยู่แต่เบอร์เดียว

แบบเสียงอัดตอบรับอัตโนมัติทุกครั้งมาเลย อะเพลงมา
ลองไปฟังกันฮะ อย่าโอนอย่าโอนอย่าเชื่อใครอย่าโอนอย่าโอน ถูกหลอกขอบอกจำไว้ ถูกหลอกขอบอกจำไว้ หลอกทั้งทั้งหลายหลายคนตั้งโดน อย่าโอน อย่าโอน ให้โอนเงินอย่าโอนเด็ดขาด อย่าไป หลงเชื่อตกเป็นเหยื่อของแก๊งอุบาท
มันหลอกชัดชัดแก๊งข้ามชาติให้โอนอย่าโอน
มันหลอกชัดๆแก๊งข้ามชาติให้โอนอย่าโอน เดี๋ยวนี้มันโอน

พี่แต่ก่อนจะไปถึงอย่าโอนอะ
มันต้องไปจัดการกลุ่มนี้ให้ได้ก่อน

เพราะฉะนั้นอย่างหนึ่งที่เขามาหลอกจุดประสงค์อะไร

มันก็จะว่างานออนไลน์รายได้ดี
ส่วนใหญ่ก็คือในที่สุดโดนหลอกออกไป
แล้วก็ไปทรมานแล้วก็ทุกคนที่โดนที่พวกที่โทรมาเม

อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วมันเหมือนเป็นการค้ามนุษย์เลยนะ
คืออันนี้มันวนไปจากแรกเริ่มคือ
หางานทำงานง่ายสบายพอหลอกไปเสร็จปุ๊บ
คนที่ไม่ทำก็คือโดนทรมานบ้างโดนอะไรบ้าง
แล้วก็โดนสั่งให้ทำยอดมันก็คือเป็นลูกโซ่กันไป

เราก็จะรู้สึกตลอดว่าคนที่โทรมา
ถ้าเขาไม่ได้อยากไปทำเขาจะพูดอะไรกันขนาดนั้นหนูนึกออกป่ะคะ
พูดนั่นพูดนี่พยายามให้ทำ
คือเขาอะทุกคนโดนเขาบอกว่าที่ที่โดนที่คนหลุดออกมาแล้วนะ

บางคนก็ให้ไปอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย
เมทุกคนทุกคนที่ไปเนี่ยคือเรียนจบปริญญาตรีหมดด้วยนะ

ก็คือเหมือนไปทำงานคิดว่าตัวเองไปทำงาน
แล้วก็ในแต่ละคนอาจจะกลับใช่ไหมจะกลับไม่กลับ

จะกลับไม่กลับกลับทำยอดห้าแสนทำยอดล้านหนึ่ง
เหมือนเป็นค่าไถ่ตัวเอง พวกเขาอะ
ขนาดพวกเขามีมือถืออยู่ในกับตัวนะ
ก็พยายามพิมพ์เฟซบุ๊กถึงมีการบุกทลายจับกันเข้ามาไง

เป็นหลายร้อยมันก็ต้องเริ่มมาตั้งแต่จุดต้องก่อนจะโอนเนี่ย
คนที่จะไปคิดดีนะฮะ
ถ้าสมมุติงานโอ้โหมันง่ายขนาดนั้น

มันไม่มีอะไรที่มันได้มาง่ายขนาดนั้นอยู่แล้ว

แม้กระทั่งบัญชีม้าก็ต้องระวังมากนะคะ
บัญชีม้าเพื่อจะให้พวกนี้
พวกแบบว่าโจรต่างนานาไป
ปรากฏได้เงินสามพันสองพันห้า เข้าคุกไหม
กันไปจับได้นี่คือติดคุกเลยนะคะ

อย่าโอนอย่าโอน อย่าโอน

มันก็มีมาแบบหลายอย่างเนี่ย

เออที่จริงเราเอาเพลงนี้ไว้ตั้งเป็นเสียงรอสาย

อันนี้ก็ต้องไปโคกับเครือข่ายทางโทรศัพท์

แต่ถามจริงมันไม่สามารถที่จะบล็อกได้เหรอแม่?

คือพอพอเขาเรียกว่าอะไรอะ
ศูนย์ปฏิบัติการมันอยู่ที่แบบประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
มันตามไปบล็อกยากเหมือนเอาเทียบง่าย
ทุกวันนี้คนบอกจะปิดทวิตเตอร์ทำไมใครปิดแอคเคาน์ทวิตเตอร์ไม่ได้

มันจะมีบางวันที่ได้เป็นวันหยุดแล้วออกไปซื้อของ

เลยติดต่อมาถึงตำรวจทางฝั่งบ้านเรา
แล้วก็เลยไปนัดเจอตรงชายแดนแล้วช่วยออกมาได้

แต่เขาบอกว่าข้างในยังมีอีกหลายคนที่โดนซ้อมโดนทำมัน

คือมันคงมีทั้งกรณีของคนที่ถูกหลอกไป
แล้วกรณีของคนที่สมัครใจทำก็มีเหมือนกันไง

ไชน่าอีสเทิร์นเขาเจอซากตั้งแต่ไม่เจอ

คือเขาบอกว่ายังไม่เจอผู้รอดชีวิตเลย

เพราะไอ้การตกแบบดิ่งลงมาแบบนี้มันยากมาก
เมื่อวานโทรคุยกับเพื่อนที่เป็นกัปตันอยู่เป็นชั่วโมง

เดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่าให้ฟัง
เมื่อวานคืออุบัติเหตุใหญ่ทุกคนคือพูดถึงกันทุกสำนักข่าวต่างประเทศ
ตกตอนประมาณบ่ายสองโมงครึ่งเมื่อวานนี้
ซึ่งคือหลายคนน่าจะพอได้ติดตามข่าวแล้วล่ะว่า
มันตกในลักษณะแนวดิ่ง

คือเป็นแนวแบบหัวทิ้มลงแทบจะแบบดิ่งเป็นเส้นตรง

เขาบอกว่าคือนักบินก็พยายามที่จะขับเครื่องบิน

เพื่อให้ไปตกในเขตในเขาที่มันปลอดภัยกับคนข้างล่างมากที่สุด

เขาดับไฟโดยรอบที่เกิดจากการระเบิดได้แล้ว

เขาบอกว่าทำแนวตั้งสามสิบองศา
ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเองอะพี่
จากด้านบนที่ความสูงประมาณสามพันฟุตลงมาอยู่ข้างล่างเลย
คือต้องบอกว่าใช้เวลาใช่ประมาณหนึ่งถึงสองนาทีเองค่ะ
เกินนี้คือจริงแล้วการตกแบบนี้อะ

คือตอนนี้นักวิเคราะห์เองเขากำลังพยายาม
วิเคราะห์ทำความเข้าใจอยู่เหมือนกันว่า
อะไรเป็นสาเหตุทำให้เครื่องตกลงมาในลักษณะนี้

แต่ว่ากู้ภัยเนี่ยดับไฟได้หมดแล้วแล้วตอนนี้ก็คือกำลังตรวจเก็บซากชิ้นส่วนทั้งหมดอยู่
เขาบอกว่าไม่เจอผู้รอดชีวิตแต่ก็มีพวกเอกสารแบบกระเป๋า
สัมภาระที่มันโหลดบนเครื่องที่มันมีไฟไหม้อะไรแบบนั้นนะคะ

ซึ่งปกติแล้วมันจะไม่มีความผิดพลาดอะไรที่มันจะตกได้
อยู่มันร่วงลงมาเลยในเวลาแค่นาทีเดียว
เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยอันนี้คือต้องลองไปดูว่ามันเกิดจากอะไร
ไม่สามารถสรุปได้เร็วนี้แน่นอนเขาบอกแบบนั้น
แล้วก็ตอนนี้กำลังศึกษาทุกรายละเอียดที่จะเป็นไปได้
มีคนออกมาวิเคราะห์นะคะเขาบอกว่า
อันดับแรกปีกเครื่องบินสองข้างหลุดไปไม่มี

คือเครื่องบินสิ่งสำคัญเนี่ยคือปีกกับแพนหาง
ปีกมันใช้สำหรับในการพยุงตัวแล้วก็เป็นแรงยกให้เครื่องบินร่อนได้
นึกสภาพเหมือนเครื่องบินกระดาษนะคะมันก็จะเป็นเอาไว้ร่อนได้
ถ้าปีกไม่มีทั้งสองข้างนึกภาพเหมือนขี่ปนาวุธอะค่ะมันก็ดิ่งลงอย่างนั้นอยู่แล้ว
แต่จากภาพนี้มีคนเข้าไปซูมขยายดูคือปีกเครื่องบินยังอยู่
แต่ปรากฏว่าแพนหางคือตรงหางเครื่องบินถ้าสังเกตดู
มันจะมีเหมือนเป็นหางเหมือนหางปลาตั้งตรงขึ้นมาที่เป็นเหมือนครีบหนึ่งอัน
แล้วก็มีบานออกทางซ้ายกับทางขวาอย่างละข้าง
แนหางอันนี้ค่ะอันที่ตั้งตรงเนี่ยอันนั้นคือหางเสือ
ส่วนด้านข้างเนี่ยค่ะเป็นแพนหางที่เอาไว้ให้เครื่องเนี่ยแหงนขึ้นหรือว่าปักหัวลง
คือบังคับทิศทางขึ้นลงมันก็จะบิดขึ้นบิดลง
เขาบอกว่าภาพนี้มีคนซูมเข้าไปพยายามซูมเข้าไปวิเคราะห์

ซึ่งถ้าแพนหางหายแบบนี้เนี่ยทุกคนพูดว่า
ร้อยทั้งร้อยต่อให้นักบินเก่งแค่ไหนแบบ

มันไม่มีแรงยกตัวมันไม่มีแรงแล้วก็ไม่มีอุปกรณ์ในการส่งตัว
ใช่ค่ะมันถึงได้ลงมาแบบหัวปักลงมาแบบนั้น
หรืออันนี้หรือบอกไว้ก่อนนะครับเพราะยังไม่มีการสรุป
หรือมันอาจจะเป็นความผิดพลาดของแพนหางที่
มันไปค้างอยู่ที่ท่าที่ให้เครื่องบินปักหัวลง
ถ้ามันค้างอยู่แบบนั้นมันก็เป็นไปได้ที่มันจะทำให้
บังคับทิศทางให้เครื่องบินปักหัวลงแล้วก็ร่วงลงมาแบบนั้น
การที่เกิดสาเหตุแบบนี้ถามว่านักบินแก้ไขได้ไหม
มันพอมีทางแก้ได้บ้างเหมือนกันแต่หนึ่ง
ต้องรู้ปัญหาเร็วว่ามันเกิดจากอะไรก่อน
สองคือมันต้องทำในระยะเวลาที่รวดเร็วแต่อันนี้
มันร่วงลดระดับลงมาแค่นาทีเดียวคือ
การที่เขาสามารถบังคับออกไปไกลชุมชนได้

พยายาม ขั้นสุดพยายามขั้นสุดแล้วใช่ค่ะ
ตอนนี้เขาก็เลยต้องรอตรวจสอบอย่างละเอียดเลยว่า

เพราะว่าคนที่เขาไปซูมดูแล้ววิเคราะห์เนี่ย
คือมันก็เป็นความเห็นแวดล้อมเป็นการวิเคราะห์
เพราะว่าทางการบินพลเรือนของจีนเองตอนนี้
บอกได้แค่ว่ากำลังตรวจสอบอยู่
พยายามอย่างเต็มที่แล้วที่จะตรวจสอบว่ามันเกิดจากอะไร
เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้ปกติมันไม่เกิดขึ้นจริง
มันเกิดขึ้นได้ยากมากกับการที่มันจะตกแบบ
ดิ่งลงมาแล้วก็ปักลงมาแบบนี้ค่ะ

สามเจ็ดหมดเลยแบบไว้ก่อนใช่ค่ะก็คือระงับหมดเลย
เพื่อความแบบคือเขาก็ต้องไปไล่ตรวจสอบดูว่าสุดท้ายแล้ว
มันมันคือตรงไหนยังไงก่อนที่เขาจะสามารถมั่นใจออกมาให้บริการได้อีกครั้ง
เพราะตอนนี้ลูกเรือรวมถึงผู้โดยสารที่อยู่บนเครื่องก็คือหนึ่งร้อยสามสิบสองคน
ส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยปรากฏว่าเขาไม่ได้ขึ้นไป

เพราะว่าเที่ยวบินของเขาเที่ยวบินอื่นที่เป็นการต่อเครื่องของเขา
ตัวในหวงเนี่ยคนนี้ค่ะชื่อในหวง
เขาก็เลยไม่ได้ขึ้นไปในเที่ยวบินนี้

ก็เลยเป็นคนที่หนึ่งร้อยสามสิบสามที่รอดชีวิตคุณค่ะ

เขามีการออกมาบอกอยู่ว่าเขาปลอดภัยดี
แล้วเขาก็ไปสักคิ้ว ไปสักคิ้วอยู่ใช่ ไปสักคิ้วอยู่ เหรอเพิ่งมาสักคิ้วเสร็จ อยู่แล้วก็บอกเพื่อนเขาว่าเขาปลอดภัยดีอยู่นะ เขารอดอยู่คนเดียว
คนเรามันจะรอดอะเนอะ อืม คนจะรอดอะนี่
อะโอเคฮะวันนี้มีอีกหนึ่งข่าว
ในฐานะที่เป็นอีกหนึ่งคนที่ติดตามเรื่องกัญชามาตลอด
ค่ะปรากฏคุณยายวัยเจ็ดสิบปลูกกัญชาไว้ต้นเดียว
หนึ่งต้น อืม อืม หนึ่งต้น ถูกจับ นี่ไง

เราพูดเสมอว่ายังตอนนี้เอาจริงก็ไม่ควรจะจับเขาแล้วนะ
เพราะว่ามันรอมันรอแค่ประชุมสภาถูกต้องไหม
ยังไม่ออกมาแบบอย่างเป็นทางการลายลักษณอักษร

ปลูกเองมันก็ยังไม่ได้มันก็ต้องปลูกเพื่อการแบบมันต้องมีการขอ
สูงประมาณร้อยสี่สิบนึกออกป่ะ ถึงวันนี้นะฮะ ค่ะอ่า
เขาปลูกไว้หน้าบ้านเลย
คือนางมหาเสนาเปิดเผยว่าตอนแรกที่ตำรวจเข้ามาทำการจับกลุ่มกัญชา
หลานไปแจ้งที่บ้านเพื่อนตนก็นึกว่าคนมาหาเรื่อง
ลื้อท่อประปาออกจากที่นาแต่ปรากฏว่าเป็นตำรวจ
บอกว่าพวกผมเองถามว่ากัญชาเนี่ยเป็นของยายใช่ไหม
ซึ่งบอกว่าอยู่ที่หน้าบ้านยายเนี่ยต้องเป็นของยาย
พอตำรวจถามว่าไม่รู้เหรอว่ามันผิดกฎหมาย
จึงบอกว่าทราบแต่ปลูกเพื่อเอาไว้ต้มกินเป็นยารักษาโรคอะ
ซึ่งตัวยายเองเนี่ยเป็นศูนย์รวมของโรคหลายอย่าง
ก็เลยใช้กัญชาแต่ตอนนั้นพักภูมิใจไทยบอก
ใครโดนจับก็จะเอาทนายเอาไปช่วยนี่ฮะ นี่เดี๋ยวลองดู
พักภูมิใจไทยเขาเคยบอกนี่ว่าใครโดนจับเขาจะไปช่วย
ต่อมาตำรวจเขาก็เชิญตัวขึ้นรถเลยเดี๋ยวก็กลับมา
จึงบอกกับหลานเนี่ยให้รออยู่ที่บ้านเมื่อถึงโรงพักปุ๊บ
อันนี้เด็ดกว่าพี่กว่าตำรวจไม่ให้ประกันตัวค่ะ
ตำรวจไม่ให้ประกันตัวตัวเองก็เลยงง
งงก็เลยเอ่ยปากตำรวจบอกว่า หลอกพวกยายมาเข้าคุกเหรอ
ทำไมตำรวจหลอกเก่งจังโดยตำรวจแจ้งสาเหตุว่า
ปลูกกัญชาเป็นยาเสพติดเลยไม่ให้ประกันตัวต้นเดียวเนอะ
ตนก็แย้งว่ามีแค่คนละต้น เมื่อตำรวจไม่ให้ประกันตัว
ก็เลยต้องนอนอยู่ในห้องขังอะคืนหนึ่ง ค่ะ อืม
วันนี้จึงอยากขอความเป็นธรรมจากผู้ที่เกี่ยวข้อง
ล่าสุดครับพันธุ์ตำรวจเอกดิเรกฤทธิ์นะฮะปานเรือนแสง
ผู้กำกับสพออุบลรัฐกล่าวว่าเมื่อวันที่สิบเก้ามีนาคมเนี่ย
ได้รับแจ้งจากสายว่ามีการลักลอบปลูกต้นกัญชาที่ตำบลโคกสูง
ก็ปรากฏว่าเดินทางไปตรวจสอบตามที่รับแจ้งเมื่อเดินทางไปเห็น
ก็เห็นต้นกัญชาเนี่ยเขาไม่ได้ปลูกแบบปิดบังนะ
ปลูกยืนต้นอยู่ข้างริมรั้วเลยล่ะแล้วก็เลยเรียกหาบุคคลว่า
เจ้าของบ้านอยู่ไหนคนที่อาศัยอยู่ไหน
ก่อนที่จะมีคนเดินออกมาแสดงความเป็นเจ้าของนะฮะ
แล้วก็รับว่าตัวเองปลูกต้นกัญชาไว้ใช้รักษาโรค
ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน ผู้มีอำนาจอนุญาตให้ปลูกมาก่อน
เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงตรวจยึดต้นกัญชาไว้ แล้วก็แจ้งสิทธิ์
ที่ให้ผู้ต้องหาทราบแล้วก็แจ้งข้อเก่าหา เหรอ จาก อืม
มียึดของกลางด้วยใช่ยึดต้นกัญชา
ไปฟังเสียงยายอยู่เถอะจริงจริงอืม

เอาโอ้ยนี่รอดทุกคนมาเข้าคุกสิก็ว่า เนี่ย

ไหนตอนแรกบอกประชาชนคนไหนถูกอย่า

ถ้าสมมุติโอเคกฎหมายยังไม่ผ่านน้อง

ถอดออกมาถอดออกมาจากพรบยาเสพติดแล้ว

แต่มันยังไม่มีการประกาศในราชกิจจา

มันต้องเข้าคุกแล้วยายกำลังปุ้นอยู่
มันก็ไม่ใช่เนอะถ้ายายกำลังนั่งสูบตาเยอะ
ยายบอกเอาไว้กินรักษาโรคยายเขาไว้กิน

เช้าแทนชาใช้แทนผงชูรส

ตำรวจจะอันนี้มันจะขึ้นอยู่กับ

แล้วตอนหาเสียงบอกต้นบ้านเราหกต้นล่ะ

ด้วยไหมในเรื่องของเจตนา

อะไรแบบนี้แต่ว่าหลักหลักคือการสื่อสาร
มินว่าตอนนี้ต้องสื่อสารใช่

เขาเข้าพบแล้วเขาขอประกันตัวคุณยาย

ปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่อย่างเข้มงวด
ไม่ได้มีเจตนากันแกล้งหรือให้ร้าย

ในส่วนของการบริการประชาชน

ขอน้องรับและขอโอกาสปรับปรุงแก้ไข

แล้วนี่คุณยายโดนแค่ต้นเดียวอะ

วันนี้คงจะได้เดี๋ยวอาจจะมีการออกมาแถลงคิดว่า

อืมนะเอานี่บางคนพิเลนนะคะ

ใช่งูอันตรายมากเลยแต่ปกติมันไม่ใช่นะ
อันนี้ส่งเป็นงูจงอางตัวใหญ่ด้วยค่ะ
ขนลุก คือมูลนิธิขอนแก่นสามัคคีอุทิศ
เขามีการโพสต์ภาพอันนี้ด้วยนะคะ
มีการจับงูจงอางตัวขนาดใหญ่ระบุบอกว่าอย่าหาทำนะ
รับแจ้งจากประชาชนว่าให้ช่วยไปจับงูในกล่องพัสดุให้หน่อย

เราก็คิดว่าเอ้ยงูเลี้ยง
ก็คงแบบว่าไม่ได้มากมายอะไรถูกไหมคะ
พอไปเจอไอ้ยางูจงอางตัวบักเอิบ
ตัวใหญ่ จริงดูสิ สี่เมตร คือสี่เมตรอะค่ะ ให้ตายเถอะมันใช่ของที่ต้องส่งมาแบบนี้ไหม
อย่าหาทำประชาชนที่รักเนื่องจากว่ามันอันตรายมาก

พอมันถูกเผยแพร่ออกไปก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายค่ะ

บางคนบอกว่าต้องส่งไปหาเมียแน่นอน
หรือนี่จะเป็นการวางแผนฆ่าอย่างแนบเนียน

ไม่มันไม่ถึง มันอยู่ในบริษัทอันน่ะที่รับอะ พัสดุตก
ใช่นี่เขาให้ไปจับตรงนั้นเลยออกมา

น้องก็คงงงเหมือนกัน มันไม่ใช่ตัวเล็กสี่เมตรอะ
เต็มวัยอยู่นะคะ
กันสักครู่ลิซ่ากลับบ้าน
กลับมาเมืองไทยค่ะ เขาบอกมีนาแล้วมีลิซ่าด้วย เคที่ดอกันแดด fluid เอส พี เอฟ ห้าสิบ เนื้อเบาซึมไวสบายผิว

หลายคนอุ๊ยคุณแม่ไปนี่หรือเปล่าไป
ได้รับการติดต่อไปเพื่อแบบแก้ตัวให้นาง

อย่างที่เล่าให้เมย์ฟังว่าติดต่อให้นางไปออกรายการ

แบบตั้งแต่เป็นพี่น้องกันมาอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
ทำไมแม่ไม่ทำรายการออนไลน์ล่ะอ๋อเรื่อง
คุณจะทุบขังถังหม้อข้าวตัวเองถูกต้องป่ะเพราะทีวีมันคือ

ก็เป็นการสัมภาษณ์ที่บ้าน

คุยกันแบบในโซเชียลเนาะก็รุนแรงอยู่ก็แบบเอาจริงจัง
มันก็เหมือนแบบสรุปแม่ตกลงคือ ดูถูกหรือเปล่าแม่อะ
ฉันก็ถามว่ามึงคิดอะไรมึงก็เคยคือฉันอะถ้าสมมุติพูดตรงตรง
ตั้งแต่เป็นแม่ค้ามารับของไปขายอะไรอย่างเงี้ย
เห็นเพราะว่าเพื่อนฉันเป็นคนขายของให้นาง ปรากฏว่านางก็บอกว่าพี่วันนั้นคือมีมีเม้นต์น่ะ มาด่านาง
ว่ามึงมึงคือตอนนั้นมันมีกระแสแล้วล่ะว่าเมื่อก่อนคนดูพิมพ์ริพายทีเป็นแสนแสน
วันนั้นมันเหลืออยู่ไม่หลักหมื่น หมื่นหลักหมื่นสองหมื่นมั้งคะ
หมื่นกว่าแล้วแบบเนี่ยมึงตกต่ำแล้วเหรอบอกแม่ชีวิตหนูไม่เคยตกต่ำที่สุด
คือตอนที่หนูต้องแบกของแล้วแบบว่าไปเดินขายอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าไม่มีอะไรจะตกต่ำกว่านั้นอีกแล้ว
หนูเพิ่งมาเป็นคนอะแม่เพิ่งอยากจะมาสัมภาษณ์หนูเมื่อสามปีที่แล้วนะ
เมื่อสี่ปีแล้วตอนที่หนูไปช่วยงานศพย่า
แม่ไม่อยากจะขอสัมภาษณ์หนูล่ะใช่ป่ะ
หนูจะมีอะไรอีกนางก็เลยบอกว่าวันนั้นน่ะนางกำลังตอบโต้
ซึ่งปกติแล้วถ้าสมมุติใครดูไลฟ์ของนางอะ ค่ะ
เสียมาเสียกะมันเป็นคนอย่างนั้นถูกต้องป่ะ

หลายคนถามว่าเดี๋ยวนี้ขึ้นง่ายไปหรือเปล่า
ฉันบอกตาถ้าสมมุติดูจริงตามเปลี่ยนไปนะ

ของหนูอยู่เจ็ดสิบล้านชิ้นหนูจะขายออกยังไงก่อน

เหมือนเขาบอกถ้าเกิดอันไหนที่เขารู้สึกผิดเนี่ยเขาขอ

เข้าใจไหมบอกในแต่ละวันถ้าตามใด
ถ้าสมมุติมันมานั่งพับเพียบขายของแล้วไม่ด่าคนอะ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
Pick up แค่นั้นคือจริงๆมินว่าโลกออนไลน์มันเรา
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เพราะฉะนั้นคือถ้า ถ้าเทคทุกความคิดเห็นเลยที่เขาแบบว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันจะเครียดนะเราจะเครียดนะ เราจะเครียด
นางเป็นคนอย่างนั้นไงแล้ว แล้วเวลานางนางไลท์อะเอาตรงไหมพูดแบบไม่แอปนะ เดี๋ยวพูดได้
เมา นางดริ้ง นางดริ้งอยู่แล้ว คือเอาง่ายๆนางตอบโต้คนที่แบบว่า ไม่เขาเคยเล่า เขาเคยเล่า
ขึ้นขึ้นลงลงเปิด คือนางจะต้องดริ้งเพื่อ
แบบว่าความสนุกสนานแล้วคราวนี้ดิ้งปุ๊บเออมันสนุก
ไม่มันก็เหมือนกับเมากับคนเมาอะ
เพิ่มความสนุกเหมือนปาร์ตี้กัน ในฐานะที่ก็ ซี เอฟ
ซื้อพริกกรอบพริกอะไรของแม่นางเยอะ ทำผิดบ่อยๆอย่างนี้แม่กลัวนางไม่กลัวคนแบบ
ไม่เอาเหรอเอาตรงตรงแม่ นางก็กลัวนางนางก็แบบว่า หมายถึงนางก็
พูดทำนองว่า คนเราอะถ้าสมมุติ

ผิดแต่ก็ถามว่าทุกครั้งแต่ครั้งเนี้ย มันรู้

ต่ำของนางอะ อืม

เมาด้วย อืมอะพลาด
ไปก็ขอโทษนะ

มาฮะ

ที่จะฉลองวันเกิดกับครอบครัวในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ ก็มีแฟนๆไปต้อนรับมากมายเลยทีเดียวค่ะที่สนามบินสุวรรณ
ภูมินะคะ มีอีกแฮชแท็กหนึ่งเขียนว่ามีนานแล้วมีลิซ่าด้วย ใช่ แต่ที่เห็นเดินเดินตรงนี้ยังไม่ใช่แฟนคลับนะ อะแฟนคลับเนี่ยต้องบอกจริงว่าเขาเข้าไป

เพราะเขามีการเว้นระยะห่างให้คุณลิซ่าด้วย

พนักงานของสนามบินหรือแม้กระทั่งแบบโรงแรมที่มารับไปเนี่ย

แล้วก็ตามถ่ายรูปถึงรถที่มารอรับลิซ่าเลย

เพราะว่าเขาอยากให้ศิลปินมีความเป็นส่วนตัว

แล้วคุณแบบไปล้อมแล้วไปดักข้างหน้า

ศิลปินอาจจะสะดุดอาจจะล้มก็ได้

เอาละขอบคุณมิ้นอยู่สองวันแล้ว ยินดีค่ะ ขอบคุณนะคะคุณน้อง
สวัสดีฮะ ค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา